ส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวอัศจรรย์ใจ
ที่เกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่ง
สือพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่ที่สุดวันนี้เลยนะคะ
บอกว่าหมอเผยสรีระพ่อคูณอัศจรรย์
เล็บกระดูกชมพูกล้ามเนื้อไม่เหี่ยวลีบ
คือหมอที่มีโอกาสได้ผ่าร่างหลวงพ่อคูณ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะถึงความอัศจรรย์นี้
บอกว่าเมื่อได้ผ่าร่างของหลวงพ่อคูณแล้ว
เหมือนร่างคนที่ยังหนุ่มไม่เหมือนคนอายุเก้าสิบ
โดยเรื่องนี้ค่ะรองศาสตราจารย์พิพัฒน์พงศ์แคนลา
รองคณะบดีฝ่ายกายภาพและสภาพแวดล้อม
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสามของทีมแพทย์
ที่ได้ทำการผ่าร่างครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ

ถึงความอัศจรรย์ใจหลังจากที่ได้รับร่างของหลวงพ่อคูณ
โรงเย็นเพื่อทำการดองร่าง
ก่อนที่จะนำไปใช้ในกระบวนการเรียนการสอน
เพราะว่าครั้งแรกที่เห็นร่างของหลวงพ่อคูณตอนที่นำร่างออกจากโรงเย็นแล้ว
ปรากฏว่าร่างของหลวงพ่อคูณแตกต่างจากร่างของครูใหญ่ท่านอื่น
เพราะว่าเล็บมือเล็บเท้าของร่างหลวงพ่อคูณ
จะมีสีชมพูมีติ่งหูก็มีสีชมพูระเรื่อนะคะ
แม้ว่าสภาพโครงสร้างภายในของร่างกาย
อย่างเช่นเส้นเอ็นก็มีสีที่สดใส
อย่างกระดูกก็จะเป็นกระดูกระเรื่อสีชมพู
กล้ามเนื้อต่างก็ยังเป็นมัดแข็งแรงเหมือนกับคนหนุ่ม
ไม่ได้เหี่ยวลีบเหมือนกับคนในวัยเดียวกัน
ครับ เสมือนกับว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยอยากให้นักศึกษาแพทยศาสตร์
ศึกษาหาความรู้จากร่างของท่านจริง
ร่างของท่านแตกต่างจากครูใหญ่ทั่วไป
ที่ส่วนใหญ่เมื่อเสียชีวิตแล้ว
ก็จะเป็นสีดำหรือว่าสีขาวคล้ำ
ดังนั้นนะคะรองศัตว์อาจารย์พิพัฒนพงศ์บอกว่ารู้สึกอัศจรรย์ใจ

เดี๋ยวลองฟังเสียงรองศาสตราจารย์พิพัฒน์พงศ์หน่อยนะคะ
เราก็เห็นแต่ว่ารู้ว่ามันต่าง
ก็คือเล็บของท่านจะออกสีชมพูนะครับ
ในช่วงแรกที่เราเห็น
ก่อนที่จะลงไปในอ่างดอง
ก็เห็นเล็บสีท่านเป็นสีชมพูชัดเลย

ตอนที่ดองร่างท่านครั้งแรกที่ลงอ่างดอง

พอมาผ่าร่างของท่านมาศึกษานี่ก็

ส่วนโครงสร้างภายในและร่างกายของท่าน
ท่านอายุมากแล้วก็จริงนะ
กว่าปีเนี่ยแต่แต่สภาพร่างกาย

ก็ยังเหมือนกับคนในวัยหนุ่มอยู่เลยนะครับ
กล้ามเนื้อยังเป็นมัดแข็งแรง
ยังมีไม่เหี่ยวไม่รีบ
เหมือน คนในวัยนี้อย่างนี้นะครับ

ก็คือให้ได้เห็นจริงว่าเออเนี่ยนะครับ

ท่านออกจะออกสีชมพูเรื่อยๆ
ซึ่งทางคุณหมอพิพัฒนพงศ์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตลอดชีวิตการทำงานที่ผ่านมา
ก็มีโอกาสได้ผ่าร่างครูใหญ่มามาก
แต่เมื่อเห็นร่างของหลวงพ่อคูณ
กลับรู้สึกพิเศษแตกต่างจากครูใหญ่ทั่วไปนะคะ
และส่วนตัวของทางคุณหมอก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดหลวงพ่อคูณ

มีโอกาสได้ฝังตระกุดกับหลวงพ่อคูณด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์สำคัญ
เพราะว่าศิษยานุสิตหลายคนก็อาจจะไม่ได้ดูแลหลวงพ่อ

ซึ่งทางด้านหมอพิพัฒนพงศ์ก็ยังบอกด้วยบอกว่า
ที่ผ่านมาเวลาจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ
ระลึกถึงคำสอนของหลวงพ่อคูณ
แล้วก็จะมีการขอขมาบอกกล่าวหลวงพ่อคูณ

แม้แต่การจะจัดงานประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

ทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ